ความคืบหน้าเรื่องของคดีฆ่าเสือดำของนายเปรมชัยกับพวกตอนนี้ดูเหมือนว่ากระแสเริ่มจะตีกลับไปทางท่านศรีวราพอสมควร ว่าเอ๊ะทำไมนับวันหลุดไปทีละคดีทีละคดี ทำไมถึงยังไม่มีการแจ้ ค่ะ อืม

เติมเข้าไปอีกนะฮะตอนนี้เองท่านก็ออกมายืนยันบอกว่า
ก็จะมีการดำเนินการแจ้งข้อหา

และบอกว่าสังคมที่กำลังมีการทวงถามไปให้มีการ
ผลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนากุลบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ที่เข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก

เพราะว่าการดำเนินการทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกฎหมาย
มั่นใจว่าได้มีการเร่งรัดติดตามคดีให้เร็วที่สุดอยู่แล้ว
โดยขณะนี้ยังต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เนื้อสัตว์ที่พบเป็นเนื้อสัตว์ชนิดใด
เนื่องจากว่าผ่านไปกว่า สาม สัปดาห์ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปจากรายงานแต่อย่างใด
สำหรับกลุ่มคนที่ออกมาเคลื่อนไหวในขณะนี้
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ขอแสดงความคิดเห็นใด
แต่ยืนยันว่าพนักงานสอบสวนดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอน
โดยไม่มีข้อหาเจตนาฆ่าสัตว์ป่า
แต่เจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อหามร่วมกันฆ่าสัตว์ป่ากับนายเปรมชัยและพวกตั้งแต่แรก
โดยขอให้กลุ่มคนที่วิพากษ์วิจารณ์ศึกษาข้อกฎหมายให้ชัดเจน
เหมือนเป็นการออกมาตอบโต้คนที่กำลัง
ว่ามีการกระแสเคลื่อนไหวตอนนี้หลายภาคส่วนนะคุณผู้ชม

ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีฐานติดสินบนเจ้าพนักงานกับนายเปรมชัยนั้น
นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

เป็นผู้กล่าวหาตอนนี้ยังไม่เดินทาง
เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน
ก็เลยได้สั่งการให้พนักงานสอบสวน
เข้าสอบปากคำเจ้าหน้าที่กรมอุทยานที่เกี่ยวข้อง
ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ แปด มีนาคมนี้
เพื่อเร่งเอาผิดกับผู้ต้องหา
ส่วนเรื่องที่มีการกล่าวอ้างว่า
มีการสอบสวนสอบปากคำซ้ำซากนั้น
ยืนยันว่าเป็นความเข้าใจผิดอย่างแน่นอน

สอบปากคำประจักษ์พยานไปเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
แต่ยังมีประเด็นข้อกฎหมายที่ต้องสอบเพิ่ม

ก็เป็นสิทธิ์ของตำรวจเป็นสิทธิ์ของพนักงาน
ว่าจะมาเรียกสอบปากคำกี่ครั้ง
แต่สังคมก็ถามว่าทำไมมันช้าไปหรือเปล่าล่ะ
ถ้าคนไม่มีเงินชาวบ้านนี้เร็วเชีย
อะไรอย่างนี้นะฮะก็คือเป็นการตั้งคำถามของสังคม
ก็ตั้งคำถามได้แล้วก็บุคคลที่มีหน้าที่ตอบ

ทีนี้ส่วนกรณีที่นายเปรมชัยและพวก
ให้การว่าซื้อเนื้อสัตว์จากที่อื่นเข้าไป
ประกอบอาหารภายในพื้นที่อุทยาน
พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าอันนี้ฟังไม่ขึ้น
เพราะว่าหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างไปห้าสิบกิโล

ไม่อนุญาตให้มีการจำหน่ายอยู่แล้ว

ส่วนงาช้างที่ตรวจพบในบ้านของนายเปรมชัย
เขาบอกว่ามีชื่อของภรรยานายเปรมชัยเป็นผู้จดแจ้ง
จึงไม่สามารถดำเนินคดีกับผู้อื่นได้
และก็การที่มีการรับจดแจ้งขึ้นทะเบียนงาช้างถูกต้องหรือไม่
นั้นเป็นหน้าที่ของกรมอุทยานในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
ตำรวจและกรมอุทยานไม่ได้มีปัญหาในการประสานงานกัน

ดำเนินคดีกับนายเปรมชัยและพวกรวมทั้งหมดเก้าข้อหานะครับ
แล้วก็ดำเนินการกำลังดำเนินการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับเรื่องของข้อหาเรื่องของอาวุธปืน

คาดว่าจะสรุปสำนวนส่งฟ้องได้ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นั่นเอง